แดงอะหอมแดงพวงยี่สิบอะยังหายเลย โอ้ เอาถุงมาให้หนูใส่
ใส่หน้ารถก็ได้เนาะ ได้ค่ะ

ดีตอนเขาจะแกงส้มเขาไปบ้านพี่สาว
หัวหอม ยี่สิบเหรอ ถุงละยี่สิบ จ้ะ หนูเอาไปแล้วถุงนึง
เอาล่ะเอาล่ะเบิร์ตจะเล่าให้ฟัง

กล้องวงจรปิดนี่ก็จะเห็นลูกค้าคนที่ยืนอยู่เนี่ย
ผู้หญิงไหม ผู้หญิงสูงอายุหน่อยนะครับ

เมื่อกี้ได้ยินแกงส้มสงสัยจะไปตำเครื่องนะ
แต่จังหวะที่เจ้าของร้านเดินไปหยิบของ
เธอหยิบหอมแดงไปสองพวงก็ต้องเท่าไหร่

ถ้าสี่สิบใช่ไหมไม่รวมเหล้าขาว
เอาไปใส่ตะก้าหน้ามอไซค์นะครับ
แต่พอขากลับเดินกลับมาจะมาคิดตังค์เนี่ยนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ที่ร้านชำที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
สอบถามนายสิงชัยพันทรัพย์สารอายุหกสิบเก้าปี

เมียผมเนี่ยคนขายของปกติ

แต่พอคิดเงินเสร็จปั๊บกลับมาดูหอมแดง

อะนะครับก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดูนี่แหละครับ
หอมแดงหายพวงเดียวนะครับ
พี่เขามองเป็นภาพใหญ่ของเรื่องของประเทศเลย

เรียกร้องถึงนายกรัฐมนตรี
เรียกร้องถึงนายกรัฐมนตรีไหนเข้ามาแล้ว
รัฐบาลชุดใหม่ด้วย ฝากหน่อย ฝากทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนมีงานทำ ครับ

ไม่ใช่นี่เขามองถึงภาพเนี่ยภาพใหญ่เลยเห็นไหม ถึงเศรษฐกิจเลย
เขาบอกช่วยทำให้มันมีงานทำกันหน่อย
คนจะได้ไม่มาขโมยแม้กระทั่งหอมแดงพวงละยี่สิบบาทครับคุณผู้ชมครับ